มีกลุ่มชายวัยกลางคนเขาเมาสุรา

ก็เลยเรียกรบพอเข้ามาควบคุมเหตุการณ์
สุดท้ายอารวาสฮะทำร้ายคนนั้นคนนี้

คือเข้าใจว่าอยากจะไปเยี่ยม
มาในสภาพปกติอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ

ขณะที่ตำรวจภูทรทุ่งใหญ่จังหวัดนคร

ปภของห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลทุ่งใหญ่จนบาดเจ็บนะฮะ
ก่อนที่มันจะเกิดเหตุชุลมุนขึ้นมาบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ก็มีชายกลุ่มนี้และญาติคนเจ็บประมาณสักหกคนแปดคนเนี่ยนะฮะ
เสียงดังโวยวายอยู่หน้าโรงพยาบาล
ก็สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปคุยแล้วก็ห้ามปรามกลุ่มคนดังกล่าว
ที่อยู่ในอาการมืนเมาสุราที่บูจาแบบถากถางไปมา
บางคนก็เข้าไปตรงทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็มีเหมือนกัน
บางคนอาจจะถามคำถามว่าก็เมาแต่อาจสมมุตินั่งแท็กซี่มาไม่ได้ขับรถ
แต่เมาแล้วจะมาเยี่ยมญาติมันผิดเหรอ
ฟังรอปภเล่าให้ฟังหน่อยนายวุฒิชัยพฤกษรักษาวัยสี่สิบเอ็ดปี
พนักงานรักษาความปลอดภัยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงกลางดึกมีญาตินำนางนภาพันธ์ทองเนื้อสุก
วัย สี่สิบสาม ปีมารักษาอาการบาดเจ็บ จากอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถยนต์
นี่คือคนเจ็บนะแล้วก็เข้ามารักษาตัวที่ห้องฉุกเฉิน
หลังจากนั้นมีญาติของนางนภาพันธ์ก็คือกลุ่มชายที่มีอาการเมาสุรานี่แหละค่ะ
เข้ามาเยี่ยมดูอาการไอ้เข้ามาเยี่ยมดูอาการเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะ
แต่คุณเข้ามาแน่นห้องฉุกเฉินเนี่ยมันไม่ได้
เพราะว่าห้องฉุกเฉินชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าฉุกเฉิน
มันก็มีคนไข้เข้ามาจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะอาการหนักแค่ไหนก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานก็เลยต้องมีการให้พยาบาลเนี่ยโทรศัพท์มาตามรอปภ.
บอกว่าให้ช่วยไปบอกญาติหน่อยว่าใครที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกจากห้องไปก่อน
เท่านั้นแหละค่ะกลุ่มญาติญาติที่ก็เมาเหล้าอยู่แล้วอะ
เลยไม่พอใจเอะอะโวยวายแล้วก็พูดจาส่งเสียงดังตรงเข้ารุมทำร้ายด้วยการชกต่อยจนบาดเจ็บนี่แหละ ครับ
สุดท้ายก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบระงับเหตุนะฮะ
ตำรวจมาถึงก็ระงับเหตุกับกลุ่มชายพวกนี้นะฮะก็ถูกชายนี่
กลุ่มนี้ถากถางพูดจ้าไม่ดีใส่จะตรงเข้าไปทำร้ายจนตำรวจต้องคุมตัวนายประสิทธิ์ขวัญเมืองอายุสามสิบแปดปี
รถสายตรวจไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักซะเลย ก่อนจะคุมตัวนายประสิทธิ์เข้าห้องขังด้วยนะฮะในข้อหาเมาสุราและอาละวาด
แล้วก็เตรียมแจ้งดำเนินคดีเพิ่มในข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เจ้าพนักงานส่วนนายเดโชเนี่ยนะฮะ
ก็โดนเตรียมแจ้งข้อหามร่วมกันทำร้ายร่างกาย
สุดท้ายไปเยี่ยมญาติเนี่ยกลับกลายเป็นต้องเข้าห้องขังซะเอง